วันนี้การเมืองนะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศค่ะ
การส่งรายชื่อบัญชีรายชื่อสสพักต่างนี่นะคะ
สถานที่เขาจะแตกต่างจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้แบบแบ่งเขต
รับสมัครเฉพาะกรุงเทพอยู่ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่สำนักงานกรกต.
บรรยากาศวันนี้จับจ้องไปที่พักใหญ่เพื่อไทยมีใครมาบ้าง
รายชื่อมันจะมีใครหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นใครอะไรยังไง
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผิดคาดเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่สื่อเก่งกันไว้ว่า
บัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่แต่ละพักต้องส่งอย่างน้อยสามชื่อเนี่ย
เพื่อไทยเนี่ยคาดว่าจะเป็นหญิงหน่อยถูกไหมคะแล้วก็คุณชัดชาติใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกคนนึงคือคุณชัยเกษมใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่อะสิเขามากันตั้งแต่แปดโมงครึ่งนี้นะคะพักแรกก่อน
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูพักเพื่อไทยเนี่ยไปดูพักแรกที่เขามากันก่อนนะคะ
พรรคแรกคือพรรคเสรีรวมไทยตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยโดย
นำโดยหัวหน้าพักมาทั้งสองพักเลยนะคะผู้สมัครสอสอบัญชีราย
ชื่อของพักเพื่อไทยส่งไปทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดคน
ลำดับแรกคือพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
ลำดับที่สองต่อมาด้วยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

แต่ทีนี้ทำไมถึงไม่มีชื่อของนายชัดชาติสิทธิพันธ์
ในบัญชีรายชื่อนี้ด้วยล่ะ
อันดับสามอันดับสี่อันดับห้าเนี่ยมันไม่มีนะคะ
เขาก็เลยสงสัยกันว่าแล้วสรุปแล้วจะไปอยู่ตรงไหน
อะไรยังไงทีนี้นอกจากการยื่นบัญชีรายชื่อแล้วได้มีการยื่นสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่พรรคเนี่ยจะสนับสนุนให้เป็นนายกคือ
ลำดับคือไม่ได้มีการเรียงเรียงเรียงลำดับใดๆนะแต่ว่าส่งมาสามรายชื่อคือส่งมาเต็มเลยเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณชัชชาติไม่มีในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์แต่มีนะคะมีใน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคและนายชัยเกษมนิติสิริสามรายที่นี้ถือว่าไม่พลิกโผนะ
คาดการณ์กันมาตั้งแต่แรกก็เป็นไปตามนี้นะคะ
ก็ไม่มีการเรียงลำดับแต่อย่างใด
ทีนี้ที่ไม่มีรายชื่อของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ในระบบปาร์ตี้ลิสต์
หรือว่าบัญชีรายชื่อผู้สื่อข่าวก็ตกใจนะที่ไปเกาะติด
ก็เลยไปถามคุณชัดชาติว่าทำไมคะทำไมถึงไม่มีรายชื่อ
ในระบบบัญชีรายชื่อของพักคุณชัชชาติตอบว่า
เป็นความต้องการของตัวผมเองแหละ
ไม่ขอลงสอสอบัญชีรายชื่อเพราะอะไร
เพราะไม่ถนัดเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้วก็ระบุว่าถ้าครั้งนี้หลังจากที่เลือกตั้ง
ผลมันออกมาแล้วเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล
พร้อมนะคะสำหรับการลงสมัครผู้ว่าราชการ
กรุงเทพมหานครฟังเสียงคุณชัชชาติหน่อยค่ะ

ผมก็มาเต็มตัวผมลาออกจากงานเลยนะ
คือไม่ใช่มาเล่นก็ยอมทิ้งงานทุกอย่างมา

ผมว่าเราต้องรู้ตัวเองว่าเราความสามารถเราอยู่ตรงไหน

แต่ผมว่าอย่าไปมองไกลถึงอนาคตแล้วผมคิดว่า
เราอยู่ตรงนี้เราก็ช่วยได้ทุกบทบาทแหละ

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล หลังการเลือกตั้งถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีบทบาทในฐานะฝ่ายบริหารท่านจะตัดสินใจทางการเมืองอะไรใหม่ ก็อาจจะเป็นมีหรือสมัครไหมอาจจะเป็นผู้ว่ากทมอะไรอย่างนี้อนาคตก็ได้ถูกไหมมันก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะ มีทางเลือกอีกเยอะแยะที่จะไปช่วยพรรคนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อาจารย์ชัชชาติท่านก็ไปนะฮะดิฉันก็ได้มีโอกาสพูดคุย
ท่านบอกว่าจริงแล้วตัวท่านเองถนัดเรื่องของงานบริหาร
อาจจะมันเป็นเรื่องของเรื่องของข้อกฎหมายอะไรหรือเปล่า
บอกว่าผมลาออกจากงานแล้วพร้อมที่จะทำงานตรงนี้เต็มที่
เพราะว่าตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วท่านลาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากการเป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศที่นี่พักไทยรักษาชาติเนี่ย
ยื่นบัญชีรายชื่อมาเหมือนกันนะคะสรุปแล้วมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดคน
แต่พักนี้พักไทยรักษาชาติยังไม่ได้ยื่นบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
จะไม่พูดถึงพักนี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวหาว่าไม่เป็นธรรมนะคุณผู้ชม
พรรคพลังประชารัฐค่ะคือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
บัญชีรายชื่อสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยยังไม่ได้มีการที่จะยื่นนะคะ
เพราะว่ากรรมการบริหารพักยังไม่สามารถสรุปรายชื่อผู้สมัครสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อของพักได้ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ
อาจจะมีการจัดลำดับรายชื่อบุคคลที่จะมาเป็นนายทุนให้พักยังไม่ลงตัวหรือเปล่า
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยกัน
นั่นก็คือว่าที่จัดไม่ลงตัวเนี่ยที่ยังไม่ยื่น สมัครสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่านายกลุงตู่ที่หนึ่งในคาดิเดตที่จะมาเป็นนายกเทียบเชิญของพรรคเนี่ย
เป็นคนจัดโผล่เองหรือเปล่าสอสอแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะคะ
เพราะว่านายกลุงตู่อาจจะไม่ปลื้มบางคนที่จะมาอยู่ลำดับแรกๆของปาร์ตี้ลิสต์ในพรรค
เพราะบางคนเนี่ยมีคดีติดตัวเช่นใครบ้างล่ะก็เช่นถ้ามาดูเนี่ยนะคะก็คือ
นายพุทธิพงศ์ปุณการกรรมการบริหารพักแล้วก็เป็นอดีตแก่นำกลุ่มกปปสจำได้ไหม
คือมีคดีร่วมกันเป็นกบฏยุโยงปลุกปั่นอังยี่ซ่องโจรตอนนี้ยังมีคดีติดตัวอยู่
คือมีการพาดพิงไปว่าเอ๊ะนายกลุงตู่อาจจะไม่ชอบหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ก็มีการไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชาปฏิเสธบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้พิจารณารายชื่อ
ผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพักพลังประชารัฐ
ไม่ต้องดึงผมไปร่วมไม่ต้องดึงผมไปเกี่ยวข้องนะคะ
ส่วนอีกประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถามว่า
ท่านเผื่อใจสำหรับการไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไว้บ้างไหม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เผื่อใจไว้ทุกทางนั่นแหละ
พร้อมรับทุกอย่างจะทำอะไรก็ได้

ผมเผื่อทุกเรื่องผมพร้อมทุกอย่างจะทำอะไรก็ได้
นะคุณคิดว่า ผมก็ติดอยู่อย่างเดียวอะก็ภาระ
ผมก็ดูแลประเทศชาติมา สามสี่ ปี มันก็มีอะไรดีขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะ

เพราะฉะนั้นอะไรที่ที่ประชาชนคาดหวังผมก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเลือกตั้งใครเท่านั้นแหละ
เนี่ยนะผมก็อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนั่นแหละ
อะไรที่ทำดีเพื่อชาติผมก็อยากทำนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้นักข่าวก็พยายามที่จะถามนะ
ถามเรื่องของอนาคตทางการเมืองของท่าน
เพราะว่าท่านเองมีเวลาถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์เท่านั้น

ว่าท่านจะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
เนี่ยนะคะคือท่านก็เลี่ยงนะไปตอบเรื่องฝุ่น

แล้วท่านในมือเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องบันทึกเสียงอะไรนะ

เออตอนนี้ฝุ่นมันดีขึ้นแล้วนะเห็นไหมผมบริหารจัดการ
แต่ท่านขาอย่าลืมนะคะวันวาเลนไทยฝุ่นจะกลับมาอีกแล้วค่ะ
ท่านทำยังไงล่ะแล้วท่านสวมเสื้อสีชมพูด้วยเนี่ยท่านพร้อมหรือเปล่านะคะ